การแข่งขันกีฬาคนพิการหรือว่าอาเซียนพาราเกมครั้งที่สิบ
ก็มีมติในการยกเลิกอย่างเป็นทางการแล้ว
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าประเทศไทยก็เตรียมเสนอตัว

ความเคลื่อนไหวนะคะของการจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งอาเซียน

แต่เดิมนะคะกำหนดที่จะจัดการแข่งขันที่ฟิลิปปินส์
แต่ว่าถูกเลื่อนออกไปจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
โดยก่อนหน้านี้ค่ะนายจุตินันพิรมพักดี
ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกไทย
แจ้งความจำนงไปถึงสหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งอาเซียน
เพื่อขอเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
อาเซียนพาราเกมครั้งที่สิบแทนฟิลิปปินส์
แต่ว่าล่าสุดนะคะพลตรีโอสดภาวิไล
ในฐานะประธานคณะกรรมการสหพันธ์อาเซียนพาราเกม
กล่าวว่าหลังจากมีการประชุมออนไลน์กันนะคะ
สิบชาติอาเซียนเห็นตรงกันว่า
จากสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า มันยังไม่แน่นอน
แล้วก็ระยะเวลาในการเตรียมตัวมีไม่ถึงหนึ่งปี

ก็เลยมีมติให้ยกเลิกการแข่งขันอาเซียนพาราเกม
ครั้งที่สิบออกไปเลยอย่างเป็นทางการ
โดยการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งต่อไปนะคะ
ก็จะแข่งขันในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เวียดนามค่ะ